คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของปฏิบัติการ
ในการติดตามผู้ที่จำหน่ายยาเสพติดนะฮะนักค้ายาบ้าเหล่านี้นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจสระบุรีเปิดปฏิบัติการ
ในการไล่ล่าติดตามผู้ค้ายาเสพติดรวมถึงกัญชาด้วยนะฮะ
ซึ่งไปไล่ล่ารถกระบะขนกัญชามีการไล่ยิงกันบนท้องถนนนะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วรถของคนร้ายก็เสียหลักตกลงไปในคูน้ำ
และสามารถจับกลุ่มตัวได้พร้อมของกลางกัญชาอัดแท่งแพ็คใหญ่ หกร้อย กิโลกรัมนะครับ

พร้อมระบุข้อความบอกว่านาทีชีวิต
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกไฟแดงเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจสระบุรีได้ยิงไล่ล่าคนร้ายขนกัญชา
ที่ขับรถหลบหนีมา
ดูจากในภาพนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในร้านเนี่ย
มีคนยืนรอซื้อก๋วยเตี๋ยวกันอยู่หลายคน
สักพักหนึ่งโอ้โหคนซื้อรู้สึกสะดุ้งนะ
เพราะได้ยินเสียงคล้ายปืนมันดังมาจากทางถนนแล้วครับ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเป็นเสียงกระสุนรัวหลายนัด
ทีแรกไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไร
แต่พอมีคนตะโกนบอกมอบมอบ

ต้องรีบหาที่หลบกันชุลมุนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือบางคนวิ่งเข้าไปทางข้างในร้านบางคนจะหลบอยู่ใต้โต๊ะก่อนแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณเห็นหมาแมวไหมยังวิ่งหนีเลยซุกอยู่ใต้รถเข็นนะฮะ
จากนั้นอีกไม่นานนะครับนะฮะก็เห็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
รีบขับหนีเข้ามาในร้านเพราะกลัวจะถูกลุกหลงเหมือนกัน
และอีกไม่กี่นาทีต่อมาครับก็จะเห็นว่ารถเก๋ง สองถึงสาม คัน
ขับผ่านหน้าร้านไปอย่างรวดเร็วเลยในลักษณะไล่ล่าตามกันนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายวิ่งตามไล่ยิงกันอยู่นะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ไล่ติดตามรถคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิด
โดยคนร้ายได้ใช้รถยนต์สามคันขับหลบหนีเป็นขบวน
และระหว่างตำรวจตามสกัดจับคนร้ายก็ยิงปืนต่อสู้ตำรวจนะครับ
แล้วก็ยังขับเฉียวชนรถของตำรวจและก็รถของชาวบ้าน
ได้รับความเสียหายตลอดเส้นทางการหลบหนีเลย
ก่อนที่ตำรวจนั้นจะยิงยางรถคนร้าย
จนรถคนร้ายเสียหลักพลิกคว่ำตกน้ำตกอยู่ในคูน้ำข้างทางนะครับ
ซึ่งห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวในภาพในคลิป ไม่ไกล
โอ้โหเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มคนขับรถได้หนึ่งคนนะครับ
พร้อมของกลางเป็นกัญชาอัดแท่งแพ็คใหญ่จำนวนหกร้อยกิโลกรัม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำประมาณสองทุ่ม
ของวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทีนี้เราก็อยากรู้นะว่าความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้เป็นยังไง
พลตำรวจตรีชัยวัดอรันวัฒน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสระบุรีก็บอกนะคะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามกลุ่มคนร้ายในรถคุ้มกันอีกสองคน
เพราะว่าเขาหลบหนีไปอยู่ยังตามตัวไม่เจอ
ส่วนญาติของผู้ต้องหาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็มาดูอาการแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องพรบผู้ประสบภัยจากรถ
จะได้เอาตรงนี้ไปเบิกเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ารถเก๋งคันนี้
ทะเบียนปลอมแล้วก็เชื่อว่าเป็นรถที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะไปดูเรื่องพรบ.
พรบมันก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมคุณ
แต่เอางี้ละกันเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบรถคันนี้

สืบหาเจ้าของรถที่แท้จริงต่อไป
พอสืบหาเจ้าของรถที่แท้จริงต่อไปแล้วนะ
ก็จะมีการเชิญตัวเจ้าของรถตัวจริงมาสอบสวนด้วย
เพื่อเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ